ไปติดตามความคืบหน้าอีกคดี
นะครับท่านผู้ชมครับเป็นกรณีที่มีช่างภาพ
ไปโพสต์ชุดภาพการรีทัชรูปปั้นยักษ์
ตามสถานที่ต่างในกรุงเทพนะครับโดยสวมหน้ากาก
เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า

ซึ่งทางตำรวจเองก็ได้เรียกช่างภาพคนนี้
ไปชี้แจงข้อที่จริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ความจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นผลงานของชุบนกแก้ว

และผู้ก่อตั้งชุบชีวิตสตูดิโอ
ภาพเหล่านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลว่า
ไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนเจ้าของภาพ
ต้องถูกตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่เชิญตัวไปชี้แจง
ด้านเจ้าของภาพยืนยันเรื่องนี้
ไม่ได้มีการดำเนินคดีเนื่องจากเป็นการเข้าใจผิด
และได้ชี้แจงถึงเจตนาที่ดี
โดยไม่ได้คิดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด

ไม่ได้ปีนยัดขึ้นไปติดหน้ากากอนามัย
ภาพที่ปรากฏออกไปเป็นการลิทัศน์ภาพเท่านั้น
มันร้ายแรงพี่ดูข่าวมันก็ดูแบบอันตรายมากอะไรเงี้ย
พี่ออกไปถ่ายงานข้างนอกพี่ก็เตรียมเตรียมอุปกรณ์หน้ากากอะไรเงี้ยออกไปใช่ไหม
เพราะเรารู้ข่าวว่ามันอันตราย
แต่พอออกไปเจอผู้คนเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้กันเลย
เขาก็ด้วยเหตุที่ว่าไอ้ฝุ่นเนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า

ก็เลยถ่ายรูปแถววัดพระแก้ว
พี่ก็เลยไปถ่ายรูปยักษ์ถ่ายรูปอะไรพวกนี้
เอามา พอคิดคอนเซปต์ได้นะก็คิดคิดได้ได้เฉพาะหน้านั่นแหละ
ที่มีคนบอกว่าทำไมไม่ไปขอเขาอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ทำเรื่องการค้าพี่พี่เข้าใจพี่เข้าใจแบบนั้นนะ
เราแค่คิดว่าเราจะทำแค่ให้สังคมตระหนักรู้ว่า
ฝุ่นอันตรายเราเราควรดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
หุ่นเนี่ยมี character ใช่ไหม
แล้วก็ พอมีจริงๆเขาเขาเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอะ
แล้วก็จะเปรียบเปยว่าหุ่นเนี่ยอยู่กลางแจ้ง
คนที่อยู่กลางแจ้งก็ควรจะใช้หน้ากากใช้อะไรอย่างนี้

นอกจากนี้ทางเจ้าของภาพได้โพสต์
เล่าถึงที่มาที่ไปของเรื่องที่เกิดขึ้น

การที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้คน เห็นภาพ
หันไปมองภาพแล้วก็ตระหนักรู้ว่า
เฮ้ยไอเนี่ยสิ่งที่เราสื่อสารออกไปเนี่ย

ให้คนเห็นว่าเออมันผลมันมีแบบนี้

แล้วหลังจากนั้นก็ไปคุยอธิบายให้ ทางคณะกอง
ทาง พระท่านท่านทราบที่มาที่ไป
แล้วก็คอนเซ็ปต์งานอะไรอย่างนี้

แล้วก็ เจตนาก็ดีมันก็ไม่ได้เป็นเสียหายอะไรอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่ได้ไปปีนสถานที่เขาอะไรอย่างนี้
พระท่านก็บอกว่าท่านเห็นภาพครั้งแรก
ก็ยังไปบ่นกับยามเลยว่าปล่อยให้ปีนขึ้นไปได้ไง
คือพี่ทำเนียนไป มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
โดยเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงอยากนำเสนอให้คนในสังคม
พร้อมขอโทษในสถานที่ต่างที่ไปถ่ายทำ
โดยอาจจะคิดในแง่มุมของศิลปะ
สำหรับชุบนกแก้วเป็นที่รู้จักในฐานะช่างภาพ

จากเวทีเมืองคานส์มาแล้วสองปีซ้อน

พัชรวรินพัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน